ท่านผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้เราตามความคืบหน้าคดีที่เกิดขึ้นที่บ้านห้วยฝักดาบ
ตำบลอินทะขินอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่คดีของน้องจีน่า ใช่ค่ะ
น้องจีน่าเด็กหญิงวัยหนึ่งขวบสิบเอ็ดเดือนอย่างที่ทราบนะครับหายไปจากบ้าน
ยังเป็นปริศนาตั้งแต่เย็นวันอาทิตย์ที่ห้ากันยายน ค่ะ
เมื่อวานนี้เจอน้องจีน่าโอ้โหดีใจกันทั้งประเทศ
ใช่แต่มันไม่ได้จบแค่ที่การเจอน้องไง ถูกต้อง
คือน้องปลอดภัยเนี่ยดีใจแน่แต่มันเกิดอะไรขึ้นกับเด็กนะครับ
เอาไปปล่อยไว้ที่ปากถ้ำบนเขาเมื่อวานไปหาไม่เจอนะฮะ
มีคนพาเด็กไปอยู่ตรงกระท่อมอีกจุดหนึ่งอยู่คนละทางกันเลย
นี่คือภาพล่าสุดของนายอาผะวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ยังคงถูกคุมตัวสอบเข้มอยู่ตลอดทั้งวันอยู่ที่สภแม่แตงที่จังหวัดเชียงใหม่
แต่ปัญหาก็คือว่านายอาผะ ให้การแบบแม่ ภาษาชาวบ้านต้องบอก
วกไปวนมาไม่อยู่กับร่องกับรอย
อย่างวันที่พาไปชี้ที่ถ้ำบอก มีเสียงจากเจ้าป่าเจ้าเขาบอกให้ผมพาเด็กไปปล่อย
เพื่อสังเวยเพื่อบูชายัน
ไปถึงหาไม่เจอมีถ้ำอยู่สองถ้ำนะปากถ้ำเนี่ยลงไปดูหมดนะฮะลงไปดูข้างล่างหมดไม่เจอเด็ก
อาภาบอกอ๋อผมก็จำไม่ค่อยแน่ชัดว่าตกลงปล่อยเด็กไว้ตรงไหน
สงสัยจะปล่อยที่บ่อน้ำมั้ง จะไปดูที่บ่อน้ำ
มีคนโทรแจ้งภาพอีกฝั่งนะฮะว่าเจอน้องจีน่าอยู่ที่กระท่อมตรงนี้นะครับ
ซึ่งอยู่คนละทางกับจุดที่นายอาผะพาเจ้าหน้าที่ไปดูบนเขา
แล้วเมื่อวานนี้มีข่าวว่านายอาผะซัดทอดไปถึงลูกเลี้ยง ที่เป็นผู้หญิง
บอกว่าเป็นคนสั่งเขานะ เป็นคนร่วมขบวนการในการสั่งเขาให้พาเด็กไป
ซึ่งลูกเลี้ยงเขาออกมาปฏิเสธแล้วนะฮะ เมื่อวานให้สัมภาษณ์กับเราบอกไม่รู้เรื่องเลย ใช่ค่ะ
เขาไม่ได้อยู่ที่หมู่บ้านตั้งหลายเดือนแล้วนี่ฮะคนนี้ฮะ
เขาออกจากบ้านมาตั้งนานแล้วแล้วไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วยเลย
แต่วันนี้นายอาผะ ซัดทอดใหม่อีกแล้ว ซัดทอดไปถึงคนใหม่อีกแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวค่อยไล่ไปนะครับ อาการของน้องจีน่าเป็นยังไง
เดี๋ยวก็ค่อยไล่กันไปแล้วคนที่ไปเจอตั้งแต่เมื่อวานนี้
หรือมีคนไหนมาเพิ่มเติมอะไรยังไงอีก
ตำรวจกำลังขยายผลอยู่นะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับน้องจีน่า
ค่ะ เพราะลักษณะของเด็กที่เจอเมื่อวานนี้ ไม่น่าจะใช่ของ เรื่องของเด็กที่ถูกทิ้งอยู่คนเดียว
ตั้งแต่เย็นวันอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะไม่น่าจะใช่ น่าจะมีคนคอยดูแล
อย่างน้อยก็มีอาหารมีน้ำดื่มอะ แล้วตอนที่นายอาผะพาเจ้าหน้าที่
กับที่ได้นานและอีกอย่างกระท่อมตรงนี้เนี่ย
พื้นที่ก็เปิดมีโอกาสที่เด็กจะตกเหวตกเขาได้แบบมากมายเลย
แล้วร่างกายของน้องจีน่าก็ไม่ได้ดูอ่อนเพลียจนเกินไป
เหมือนกับเด็กวัยหนึ่งขวบสิบเอ็ดเดือน
ที่แบบโอ้โหอดข้าวอดน้ำมาตั้งแต่เย็นวันอาทิตย์

อยู่กลางป่ากลางเขาคนเดียวมากี่วัน
สองวันกับอีกสิบเจ็ดชั่วโมงอะ ก่อนมีคนมาเจอเนี่ยฮะ แล้วก็เอาน้ำให้ดื่ม เอานมถั่วเหลืองแลคตาซอยให้ดูดเนี่ยฮะ ท่านผู้ชมครับ เอาทางคดีก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ ใช่ค่ะ

น้องจีน่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ใครพาน้องไปแล้วใครพาน้องมาคืน
แล้วมันคือขบวนการอะไรยังไงกันแน่
ลักพาตัวเด็กหรือเรื่องความเชื่อบูชายันเวทมนต์อะไรยังไงกันแน่
พันธุ์ตำรวจเอกเกรียงศักดิ์วงอุทัยภูมิกับการสพบหลวง
ซึ่งปฏิบัติหน้าที่ช่วยงานสอบสวนในคดีนี้
บอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
บอกว่าทีมสหวิชาชีพ
จะมาร่วมสอบปากคำพี่ชายน้องจีน่าด้วย
ก็คือน้องจูเนียวัยสี่ขวบ
เพราะเป็นคนเดียวที่อยู่กับเด็ก
ก่อนที่เด็กจะหายตัวไปนะครับ
โดยเฉพาะประเด็นวันเกิดเหตุว่าเห็นใครบ้างที่อุ้มน้องจีน่าไป
หากผลสอบปากคำบ่งชี้ว่าคือนายอาผะจริงนั่นแหละ
นายอาผะอาเจาะวัยสี่สิบสี่ปีนะครับ
ซึ่งเขาเป็นเพื่อนกับพ่อนะเขาเป็นชาวเมียนมา
บางกระแสข่าวก็บอกเป็นชาวอาคา
เป็นคนไม่มีสัญชาติอะไรก็มีเพราะเขาไม่มีบัตรอะไรเลย

ถ้าเป็นนายอาผะจริงก็ต้องไปขยายผลเพิ่ม
ในการสอบปากคำนะครับเพื่อจะเชื่อมโยงเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นว่านายอาผะ
ทำไมจะต้องทำแบบนี้ ก็ต้องไปถามข้อมูลเพิ่ม
คุณพ่อหรือว่าคุณแม่ของน้องจีน่าด้วย
จากนั้นจึงจะมีการแจ้งข้อหาแล้วก็พาไปชี้จุดพาไปทำแผน
พาไปฝากขังนั่นคือกระบวนการทั้งหมด
แต่คาดว่ากระบวนการทั้งหมดน่าจะเสร็จสิ้นได้ไม่เกินวันพรุ่งนี้
ตำรวจยืนยันกับเรานะครับบอกว่าจากการสอบสวนนายอาผะ
พบว่ามีผู้ร่วมขบวนการกับนายอาผะอีก สามถึงห้า คน
ส่วนจะแจ้งข้อหากับคนกลุ่มนี้เลยหรือไม่
อยู่กับการรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมรายละเอียดต่างยังไม่สามารถเปิดเผยได้
คือถ้าเปิดเผยไปเดี๋ยวจะเสียรูปคดี
แต่บุคคลกลุ่มนี้จะร่วมกันทำผิดแบบไหนอะไรยังไงบ้าง
ท่านผู้ชมดูที่หน้าจอนะครับจากการสอบปากคำพยานสี่กลุ่ม
ที่จะเกี่ยวข้องกับการลักพาตัวน้องจีน่าไป
ซึ่งจะพาไปทำอะไรก็ไม่รู้นะฮะมีจุดประสงค์สุดท้ายปลายทางยังไงก็ไม่รู้
แต่อยู่ดีเมื่อวานมีคนเอาเด็กเนี่ยมาวางทิ้งไว้ที่กระท่อม
คุณพ่อคุณแม่แล้วก็พี่ชายนี่คือคนในครอบครัวที่อยู่ที่บ้าน
วันนั้นก็คืออยู่กับคุณแม่แล้วก็พี่ชายน้องจูเนียคุณพ่อขี่จักรยานยนต์ไปทิ้งขยะ
ใช่แม่อยู่ในครัว ขี่กลับมาบ้านลูกสาวหายไปแล้ว
คนที่ไปพบเมื่อวานนี้เขาฉีกตัวไปหาทางฝั่งที่ไปทางกระท่อม
ใช่ค่ะโดยบอกว่าได้ข้อความได้แนวทางมาจากหมอดู
หมอดูบอกว่าน่าจะอยู่แถวนี้นี่แหละ เขาไปหากันบนเขา ใช่ค่ะ
เขาก็เลยฉีกไปทางนี้ก็ไปเจอกันสามคน
ค่ะก็เป็นลุงเป็นป้าของน้องจีน่าด้วยอีกคนนึงเป็นเพื่อนบ้าน
ใช่ค่ะ ซึ่งเขายืนยันว่าโอ้โหเขาไม่เกี่ยวข้องนะ
บางคนไปมองว่าแหมทำไมถึงไปเจอล่ะ บังเอิญเกินไปหรือเปล่า
ไปได้ข้อมูลมาจากไหนหรือว่าจริงแล้วเป็นผู้ร่วมขบวนการไหม
อันนี้คือข้อสังเกตที่หลายคนพูดขึ้นมา
เขาก็ยืนยันว่าเขาไปตามความเชื่อจริงแล้วก็เจอจริง
อีกกลุ่มนึงนะครับท่านผู้ชมครับก็คือกลุ่ม
ทางขวานะคะ อ่าเดี๋ยวขอดูภาพใหญ่อีกทีนึงนี่ฮะ
กลุ่มผู้ถูกซัดทอด นะฮะ แน่นอนว่าหนึ่งในนั้นคือนายอาผะ ค่ะ
เป็นผู้ต้องสงสัยคนสำคัญถามว่าทำไมยังใช้คำว่าผู้ต้องสงสัย
ตำรวจยังไม่ได้แจ้งข้อหายังเป็นทางการนะฮะ ใช่ค่ะ
กำลังรอการแจ้งข้อหากันอยู่นะครับแต่ก็ถูกคุมตัวไว้แล้วนี่แหละ
มีการซัดทอดนะครับไปยังกลุ่มชาวบ้านด้วย
แล้วมีอีกสามคนที่วันนี้เจ้าหน้าที่ก็เรียกมาสอบเหมือนกัน
เป็นลุงกับป้าและเป็นชาวบ้านเหมือนกันแต่ท่านผู้ชมแยกให้ดีนะฮะ
มีลุงกับป้าอยู่สองฝั่งตอนเนี้ย ไม่ใช่เซตเดียวกันนะครับ

คนละลุงกับป้าเขามีศักดิ์เป็นลุงกับป้าเหมือนกัน

ฝั่งที่ไปเจอเนี่ยเขาเป็นลุงกับป้าและเพื่อนบ้าน
ฝั่งที่นายอาผะซัดทอดเพิ่มเนี่ย
เขาเป็นลุงกับป้าอีกเซตหนึ่งเลย

จะไปถามประคำเด็กโดยตรงไม่ได้ ต้องผ่านผ่านสหวิชาชีพ ก็ต้องนัดกันมา ที่ศูนย์สิทธิสิทธิเยาวชนที่ตำรวจภูธร
แต่จริงแล้วตอนเนี้ยมาถึงจุดตรงเนี้ยวันเนี้ย
เวลานี้มันมีเพิ่มแน่นอน
แต่บอกไม่ได้ว่าใครเป็นใครยังไงเพราะว่ามันเป็นความลับอยู่
พันธุรกิจเอกเกรียงศักดิ์วงศ์ไทยท่านเป็นผู้กำกับการสพบหลวงนะฮะ ค่ะ
แต่ตอนนี้มาช่วยงานสอบสวนคดีนี้ที่สพแม่แตง
ตัวนายอาผะยังถูกคุมตัวสอบปากคำอยู่ที่สพแม่แตงนะครับท่านผู้ชมครับ
ที่จังหวัดเชียงใหม่เจ้าของคดีนะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกนัทธพลแก้วกำเนิดภูมิกับการสพแม่แตงบอกว่า
ตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบปากคำการขยายผล
ยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหาเพราะยังต้องรอเรื่องของพยานหลักฐาน
แล้วก็ผลทางนิติวิทยาศาสตร์ที่เก็บรวบรวมไปก่อนหน้านี้ด้วย
ในการที่จะชี้ชัดแล้วก็มัดตัวผู้ต้องหา
จากข้อมูลของชุดสืบสวนระบุว่าสิ่งหนึ่งที่ต้องเร่งทำงานในวันนี้
ก็คือการสอบปากคำเพื่อขอสารอนุมัติหมายจับผู้ต้องสงสัย

เหตุผลที่ยังไม่แจ้งข้อหาเพราะหลักฐานมันยังไม่ชัดเจนที่จะเอาผิด
ต้องสอบปากคำบุคคลที่เกี่ยวข้องพยานบุคคลดูพยานแวดล้อม
แม้ว่าก่อนหน้านี้นายอาผะจะรับสารภาพว่าเป็นคนอุ้มเด็กไป
แต่ถ้าเกิดหลักฐานยังไม่ชัด แล้วไปปฏิเสธในชั้นอายการชั้นศาล

เพราะก็หลายครั้งผู้ต้องหาก็รับสารภาพเบื้องต้นกับพนักงานสอบสวน
ไปปฏิเสธตอนหลังก็เยอะตำรวจก็เลยต้องรวบรวมพยานหลักฐาน
แล้วก็ เร่งสอบปากคำผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดให้รัดกลุ่มที่สุด
สำหรับกลุ่มพยานที่ตำรวจเรียกสอบปากคำ
จากพ่อแม่แล้วก็พี่ชายของน้องจีน่า
ในฐานะผู้ที่เป็นครอบครัวของเด็กนะครับ
ก็มีนายอาผะที่เป็นผู้ต้องสงสัยในตอนนี้
วันนี้ตำรวจสอบสอบพยานเพิ่มอีกสี่กลุ่มนะครับ
มีกลุ่มคนในครอบครัวก็อย่างที่บอกไปนะครับ
มีกลุ่มผู้ต้องสงสัยที่ถูกซัดทอดสามคน
ไม่ใช่คนที่เจอน้องนะมีกลุ่มชาวบ้านนะครับ
กลุ่มที่ไปเจอเด็กสามคนตำรวจก็ขอข้อมูลเพิ่มเติม
มีกลุ่มชาวบ้านในพื้นที่อีกห้าคน
ล่าสุดจากการสอบปากคำนายอาผะ
วันนี้นายอาผะให้การแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
นายอาผะบอกว่าสาเหตุที่อุ้มน้องจีน่าไป
อ้างว่าได้รับการว่าจ้างจากลุงและป้าของน้องจีน่า

ไม่ใช่ว่าตอนแรกบอกได้ยินเสียงของเจ้าป่าเจ้าเขา
สั่งบอกให้เอาเด็กไปสังเวยหน้าถ้ำ
ให้เอาไปวางทิ้งไว้บูชายัน
นายอาผะบอกว่าได้รับการว่าจ้างจากลุงและป้าของน้องจีน่า
ซึ่งไม่ใช่ลุงและป้าที่เจอเมื่อวานนะฮะ

นายอาผะบอกว่าลุงและป้าน้องจีน่าที่จ้างมาต้องการเอาน้องจีน่าไปเลี้ยงดู
พอนายอาผะอุ้มน้องจีน่าไปจากบ้านเอาไปให้ลุงกับป้าแล้ว
ลุงกับป้าน้องจีน่า ได้พาน้องจีน่าไปฝากไว้กับคนคนหนึ่ง
อยู่ในหมู่บ้านห้วยฝักดาบนี่แหละ

นั่นเท่ากับว่าซัดทอดไปอีกสามคนแล้วนะ

จากนั้นญาติของน้องจีน่าสามคนก็ไปเจอตัวที่กระท่อมเมื่อวาน
ซึ่งที่ไปเจอตัวน้องจีน่าทั้งสามคน
ให้การว่ารู้จุดเจอน้องจีน่าจากหมอผี
เพราะฉะนั้นตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องขอคุยกับหมอผีหน่อย

มีคนจับไปเด็กปลอดภัยทิ้งไว้ที่กระท่อมนะ
เดินไปทางหลังบ้านผ่านแท้งน้ำบ่อน้ำอะไรอย่างนี้

ตำรวจบอกเดี๋ยวต้องคุยกับหมอผีหน่อย
เนื่องจากมีข้อมูลเชิงลึกนะครับว่า
เรื่องนี้มันอาจจะเกี่ยวข้องกับหมอผีในหมู่บ้าน
อย่างเช่นการเรียกรับผลประโยชน์
เช่นบอกว่าถ้ามาดูกับหมอนะ

เราจะบอกให้ว่าเด็กอยู่ที่ไหน
แต่ต้องมีค่าครูเท่านั้นค่าดูแบบนี้
อะไรอย่างนี้อาจจะเป็นขบวนการเรียกรับผลประโยชน์

ตำรวจเตรียมนำรูปผู้ต้องสงสัยคนอื่น

ไปให้น้องจีน่าชี้ยืนยันด้วยนะครับ
ว่าใครอุ้มไปหลังถูกอุ้ม
อยู่กับใครคนไหนจำหน้าได้บ้าง

เพราะจากสภาพร่างกายของเด็กของน้องที่เจอเนี่ย
แน่นอนว่าไม่ได้ถูกทิ้งอยู่อย่างโดดเดี่ยวเพียงคนเดียว
ตลอดสองวันกับอีกสิบเจ็ดชั่วโมง
ในช่วงเวลาที่หายตัวไป
นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ในเรื่องของคดีนะครับ

มีรายงานว่าเตรียมจะนำตัวนายอาผะ
ไปชี้จุดเกิดเหตุอีกครั้งนะครับ

ว่าจุดต่างที่ให้การเอาไว้เนี่ย
มันจะผิดเพี้ยนไปจากจุดที่จะไปชี้หรือเปล่า
เพราะอย่างคืนนั้นสารภาพพอขึ้นไปถึงปากถ้ำบอก

ตรงอื่นมั้งอะไรอย่างนี้นะฮะ
นี่ฮะนี่คือในส่วนของตัวนายอาผะ

ซึ่งวันนี้เนี่ยทางเจ้าหน้าที่เองก็ได้มีการพูดคุย
หรือว่าสอบปากคำน้องจูเนียอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เพราะอย่างที่บอกว่าน้องจูเนียเนี่ยคือบุคคลสำคัญเลย
เพราะว่าเป็นพี่ชายที่อยู่กับน้องจีน่าเป็นคนสุดท้าย

แล้วก็ด้วยการให้ข้อมูลของน้องจูเนียนี่แหละ
ทำให้ตำรวจมั่นใจได้ว่านายอาผะคือคนร้ายที่ลักพาตัวน้องจีน่าไปนะคะ
วันนี้ค่ะตำรวจก็พาตัวน้องจูเนียวัยสี่ขวบมาพร้อมกับน้าสาวนะคะ
มาสอบปากคำร่วมกับทีมสหวิชาชีพที่กองบังคับการ

ถามข้อมูลในวันเกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งค่ะ
น้องจูเนียให้ความร่วมมือดีมากนะคะ
ไม่เครียดไม่วิตกกังวลงอแงอะไรเลย
น้องยังยืนยันชัดเจนว่าคนที่อุ้มจีน่าไปก็คือนายอาผะนี่แหละ
จำได้ชัดเจนชี้ตัวได้อย่างแม่นยำด้วย
ซึ่งช่วงพักสอบปากคำเนี่ยนะคะน้าสาวของน้องจูเนียก็บอกว่า
จูเนียเนี่ยเล่าให้ฟังว่าเห็นนายอาผะพาน้องจีน่าไป

เพราะว่าก็คุ้นเคยกันอยู่เพราะว่านายอาผะเนี่ย
จากจะเป็นเพื่อนพ่อแล้วก็ยังจะแวะเวียนมาเที่ยวเล่นที่บ้านบ่อยครั้ง
ก็คลุกคลีอยู่กับทั้งจูเนียทั้งจีน่าจนทั้งคู่ก็สนิทสนมกันนะคะ
ก่อนหน้านี้ทีมสหวิชาชีพเข้าพูดคุยกับน้องจูเนียแล้วก็พ่อแม่มาครั้งหนึ่งแล้ว
ซึ่งตอนนั้นน้องจูเนียให้ข้อมูลสำคัญก็คือ
เห็นน้องจีน่าซ้อนมอเตอร์ไซค์ไปกับปู่จ้อ
ซึ่งคำว่าปู่เนี่ยเขาหมายถึงชายสูงอายุที่นับถือตามภาษาที่เขาเรียกกันนะคะ
ซึ่งน้องจูเนียจะเรียกคนว่าปู่จ้อแค่สองคนเท่านั้น

คนที่สองก็คือนายอาผะที่เป็นเพื่อนพ่อนี่แหละค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยมั่นใจเลยว่าต้องเป็นนายอาผะแน่
น้าสาวยังบอกเลยนะว่าตอนแรกไม่คิดนะว่านายอาผะจะเป็นคนทำ
เพราะว่าก็เป็นเพื่อนพ่อแล้วก็สนิทสนมกับครอบครัวนี้ดี
แต่ปรากฏว่าโอ้โหพอจูเนียชี้ตัวได้แล้วสุดท้ายแล้วนายอาผะสารภาพ

น้องบอกว่าคนนี้เอาไปคนนี้เอาไป
น้องก็สามารถชี้ได้เลยว่าเป็นคนนี้เอาไปใช่ไหม
น้องคนนี้รู้จักอยู่แล้วเพราะเขาชอบมาเที่ยวบ้านบ่อย

ด้วย จูเนียร์ก็จำได้ตั้งแต่วันแรกเลย
จำได้จูเนียเป็นคนชี้เขาคนนั้น
ตอนแรกก็ไม่ค่อยเชื่อหรอกค่ะ
แต่น้องไปชี้ไงเลือดมีอยู่หลายคน
แต่น้องไปชี้แค่คนนั้นคนเดียว
และยิ่งวันนี้นะคะก็ตำรวจพูดคุยแล้วก็สหวิชาชีพพูดคุยกับน้องจูเน่อีกครั้ง
จูเนียก็ยังยืนยันคำเดิมว่านายอาผะนี่แหละที่เป็นคนพาจีน่าไป
แล้วตำรวจเนี่ยยังเอารูปของนายอาผะปะปนกับรูปของชาวบ้านคนอื่นนะคะ
ประมาณเจ็ดแปดรูปมาวางแล้วก็บอก
ไหนจูเนียลองชี้ซิคนไหนนะที่วันนั้นจูเนียเห็นว่าพาน้องจีน่าไป
น้องจูเนียชี้แบบไม่ลังเลเลยนะคะ
หยิบรูปนายอาผายื่นให้ตำรวจเลยค่ะ
อย่างที่คุณภาคภูมิบอกว่าตอนนี้นายอาผะยังคงเป็นผู้ต้องสงสัยอยู่
เพราะว่ายังไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาอย่างเป็นทางการ
แต่ว่า ตอนนี้ตำรวจจะสอบปากคำแม่น้องจีน่าในฐานะผู้กล่าวหาอีกครั้ง
แล้วเตรียมจะแจ้งข้อกล่าวหาแล้วสามข้อหานะคะ

และข้อหาบุคคลต่างด้าวที่เข้ามาอยู่ในราชอาณาจักรโดยไม่ได้รับอนุญาต

โรงพยาบาลนครพิงค์จังหวัดเชียงใหม่นายแพทย์วรเชษฐ์เตชรักษ์ท่านเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาล
นครพิงบอกถึงอาการของน้องจีน่านะครับ บอกว่าน้องจีน่าพักฟื้นอยู่กับ
คุณพ่อคุณแม่ในห้องความดันลบนะครับ คุณพ่อคุณแม่ก็ดูแลอยู่ตลอดทั้งคืน
อาการทั่วไปของเด็กแข็งแรงขึ้น ความอ่อนเพลียลดน้อยลงกินข้าวได้
กินน้ำได้ตามปกติ แพทย์ยังให้อาหารอ่อนแล้วก็มีการให้น้ำเกลือด้วย
ต้องวัดระดับความดันแล้วก็ค่าออกซิเจนอยู่ตลอดด้วยนะครับ
ยังเหลือเรื่องที่น่าเป็นห่วงที่คุณหมอบอกคือเรื่องของจิตใจมากกว่า
ค่ะ สภาพจิตใจของเด็กนะครับเพราะว่าหลังจากที่ร่างกายแข็งแรง
ทางแพทย์ก็จะให้กลับบ้านแต่ต้องให้ชุดสหวิชาชีพนักจิตวิทยา
และแพทย์เฉพาะทางมาดูแลอย่างใกล้ชิดอีกครั้งหนึ่ง
เมื่อวานนี้มีเจ้าหน้าที่จากทางพมเชียงใหม่ มาพบกับคุณพ่อคุณแม่
แล้วก็คุณตาของน้องจีน่าที่โรงพยาบาลด้วยเพื่อมาพูดคุยสอบถามเรื่องราวต่าง
เป็นแนวทางในการช่วยเหลือครอบครัวต่อไป ซึ่งคุณพ่อเองก็บอกว่าตอนที่เจอลูกสาวเมื่อวานนี้
ลูกสาวก็ดูหวาดกลัวหวาดภาวะ ใช่ค่ะก็ต้องเข้าไปกอดปลอบเพราะว่าร้องไห้จ้าอยู่เหมือนกันนะ
คือตัวคุณพ่อเองเนี่ยเด็กแทบไม่กล้าเข้าให้เข้าใกล้ ก็ไม่รู้ว่าช่วงเวลาที่ ถูกจับตัวไป ค่ะ
จะเกิดอะไรยังไงขึ้นจะมีคนไหนมาดูแลอะไรยังไงอาจจะทำให้กลัวคนแปลกหน้า
หรือกลัวผู้ใหญ่แล้วไม่ได้เห็นหน้าคุณพ่อหลายวันหรือเปล่า ใช่หรือว่าอาจจะมีการขู่เด็กหรืออะไรยังไงหรือเปล่านี่ก็ต้องตรวจสอบกัน
แต่วันนี้เริ่มดีขึ้นน้องจีน่าก็เริ่มผ่อนคลายขึ้น ใกล้ชิดกับคุณพ่อคุณแม่ได้มากขึ้น ร่าเริงขึ้น
ไม่มีเชื้อโควิดนะครับไม่พบเชื้อโควิดตอนนี้ก็เป็นรักษาอาการเรื่องของความอ่อนเพลียเป็นหลักอยู่ที่โรงพยาบาลนครพิงค์นะครับ
ค่ะ ซึ่งช่วงเที่ยงที่ผ่านมานะคะผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ก็มาเยี่ยมน้องจีน่าแล้วก็ครอบครัวด้วย
เอากระเช้าเอานมกล่องมาเยี่ยมน้องนะคะนายเจริญฤทธิ์สงวนสัตว์ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
จากข่าวเห็น ดูจากข่าวเพราะเห็นว่าเห็นว่าได้ข้อมูลว่าน้องจีน่าชอบดื่มนมยี่ห้อนี้ใช่ไหมคะ
ใช้เวลาเยี่ยมอยู่ประมาณสักสิบห้านาทีได้ค่ะแล้วก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวบอกว่า
อาการน้องเนี่ยก็อย่างที่คุณภาคภูมิเล่าไปนะคะว่าปกติดีน้องเริ่มร่าเริงขึ้นแล้วไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงแล้ว
แต่ว่าต้องให้คุณหมอแล้วก็ครอบครัวคือพ่อแม่ดูแลอย่างใกล้ชิดเรื่องร่างกายไม่ค่อยห่วงแล้วแหละ
คุณหมอยังคงให้น้ำเกลืออย่างต่อเนื่องเพื่อให้น้องไม่อ่อนเพลียตอนนี้สิ่งที่จะต้องพุ่งเป้าแล้วก็เน้นให้ความสำคัญก็คือเรื่องสภาพจิตใจของน้องอะนะคะ
ส่วนร่องรอยขีดขวนเล็กน้อยเนี่ยก็ทางคุณหมอทางพยาบาลเขาก็มีการทำพงทำแผลให้แล้ว
ส่วนเรื่องการทำร้ายร่างกายหรือว่าล่วงละเมิดทางเพศเบื้องต้นตรวจสอบแล้วไม่มีนะคะ
ผู้ว่าบอกด้วยว่าวันนี้ก็นำเงินสดจำนวนนึงมามอบให้กับครอบครัวให้คุณพ่อคุณแม่น้องจีน่าจะได้เอาไปใช้ประโยชน์
เผื่อความจำเป็นการซื้อของใช้อุปโภคบริโภคต่างๆ ทางครอบครัวก็รับไว้แล้วก็ขอบคุณที่ผู้ว่าเนี่ยเดินทางมาเยี่ยมน้องที่โรงพยาบาลค่ะ
การถูกกระทำชำเราล่วงละเมิดทางเพศอะไรอย่างเงี้ยไม่มี ยังไม่ปรากฏเรื่องสภาพจิตใจล่ะคะทีนี้เราจะมี ยังไม่ปรากฏเลย ก็ตอนนี้ก็
ตอนแรกก็อาจจะมีอาการแปลกผู้คนตื่นผู้คนแต่ตอนนี้ก็ดีขึ้นนะครับดีขึ้นดีขึ้น

ท่านผู้ชมครับทีนี้เราลองไปคลี่ปมปริศนากันหน่อย
มันเกิดอะไรขึ้นกับน้องจีน่ากันแน่
คือเมื่อวานนี้ถ้ายังไม่มีคำรับสารภาพของนายอาผะออกมาก่อนตอนกลางดึกนะ คุณ ผู้ชมครับ
เจ้าหน้าที่ตั้งใจว่าจะใช้ปฏิบัติการคือปูพรมค้นหาทั้งหมู่บ้านเลยนะครับ
หมู่บ้านห้วยฝักดาบเนี่ยมีอยู่สักร้อยหลังคาเรือนได้
เพราะเชื่อว่าเด็กอาจจะถูกซ่อนตัวอยู่ที่ใดที่หนึ่ง
ปรากฏว่าพอนายอาผะสารภาพก็เลยไปหาที่ปากถ้ำ

แต่กลับมีคนไปเจอที่กระท่อมที่อยู่เชิงดอย
กระท่อมเนี่ยอยู่ห่างจากบ้านน้องจีน่าแค่ห้าร้อยเมตร
บ้านน้องจีน่าแทบจะเป็นบ้านหลังสุดท้ายของหมู่บ้านห้วยฝักดาบนะครับ ค่ะ
ส่วนบนปากถ้ำเนี่ยบ้านกับปากถ้ำเนี่ยห่าง หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร
แต่ทางขึ้นเขาทั้งนั้นเลยนะครับทุกผู้ชมครับ
ทีนี้มันเกิดอะไรขึ้นโดยเฉพาะสภาพร่างกายของเด็ก
คือพฤติกรรมต่างเนี่ยมันดูย้อนแย้งกันไปหมด
ถ้าเด็กจะถูกลักพาตัวไปแล้วไปปล่อยทิ้งเอาไว้
เหมือนที่นายอาผะบอกตั้งแต่เย็นวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
นี่คือสภาพพื้นที่นะครับ
กระท่อมจุดที่เจอ กับบ้านของน้องจีน่าห่างกันห้าร้อยเมตร
แต่ปากถ้ำเนี่ยนะมีบ่อน้ำท้ายหมู่บ้านอีกนะครับ
ตรงนี้ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรนะครับ
มี บ้านของนายอาผะที่ห่างจากบ้านน้องจีน่าอีกสองร้อยเมตร
ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับในพื้นที่
แล้วกระท่อมถ้าจะถามว่าเด็กในวัยหนึ่งขวบสิบเอ็ดเดือนอย่างน้องจีน่า
จะเดินขึ้นมาเองได้ไหมนะไม่มีทาง
หรือจะอยู่ที่นี่ตั้งนานแล้วล่ะเขาหากันไม่เจอเอง

เพราะมีคนเขามาหาที่นี่ตรงนี้ตั้งสองสามครั้ง
ใช่ ก็ไม่เจอเลย กู้ภัยเคยมาพักมานอนตรงนี้ ไม่เคยเจอน้องจีน่านะครับ
ข้อมูลจากชุดสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่และสพแม่แตง
บอกว่าสิ่งที่ตั้งข้อสงสัยมากที่สุดตอนนี้มีสองเรื่องนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็คือนายอาผะ ลักพาตัวน้องจีน่าคนเดียวหรือไม่
หรือมีผู้ก่อเหตุที่เป็นคนนอกพื้นที่มาร่วมขบวนการด้วยหรือไม่
ตำรวจยังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้งนะครับ
โดยเฉพาะเรื่องการจัดฉากเพื่อเอาตัวเด็กมาคืนลักษณะมาทิ้งไว้ที่กระท่อมแบบนี้
ต้องขยายผลต่อนะ แต่เรื่องที่ว่าชาวบ้านสามคนที่เขาไปเจอก่อน
เมื่อวานเนี่ยไปเจอเป็นชุดแรกเลยเนี่ยแล้วเขาแจ้งให้มาหาน้องกันเนี่ยนะฮะ
ตำรวจบอกว่า คือถ้าจะบอกว่าทั้งสามคนนี้เข้าไปเกี่ยวข้องด้วยเนี่ย
ตอนนี้ถือว่าให้น้ำหนักน้อยนะเพราะทั้งสามคนให้การตรงกันหมดและไม่พบพิรุษจากคำให้การ
ก็คือเขามาหาตามความเชื่อตามที่หมอดูบอกแล้วมาเห็นเด็ก
แต่ไม่กล้าเข้าใกล้ตัวเด็กกับพื้นที่กระท่อมสองคนก็เลยจับตามองเอาไว้
อีกคนนึงที่เป็นผู้ชายเดินไปหาจุดที่มีสัญญาณโทรศัพท์
แล้วก็โทรลงมาบอกข้างล่างว่าเจอเด็กแล้ว
ทางภูมิกับการสพแม่แตงนะครับพันตำรวจเอกณัฐพล
บอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับบอกว่าคนก่อเหตุน่าจะมีมากกว่าหนึ่งคน
และเตรียมนำตัวเด็กออกนอกพื้นที่ด้วย
แต่ในช่วงระหว่างสองวันสามวันที่ผ่านมาหลังจากเด็กหายตัวไป
กดดันอย่างหนักเป็นข่าวดังมาก
ก็เลยคงจะตัดสินใจไม่เอาเด็กไปดีกว่าแล้วเอาเด็กมาปล่อยทิ้งเอาไว้
ส่วนจะจัดฉากคืนน้องแบบไหนมีใครร่วมขบวนการบ้างเนี่ยนะครับ
เดี๋ยวต้องสอบปากคำผู้เกี่ยวข้องอย่างละเอียดต่อไป
ครับครับ ผู้กำกับก็ต้องไปฝากให้ใครเลี้ยงอะใครดูอะ เออพอนี่กดดัน ก็ต้องแบบนั้นใช่ไหม
เยอะเอาไม่ไหวแล้วเนาะเอาไปไหนไม่ได้ ก็ก็ก็เห็นเห็น เอามาคืน เอามาคืน
ก็สูตรเดียวกับที่นายกบอกเลยไหม เนี่ยนะ ก็สูตรเดียวที่นายกเป็นคนพูดให้สัมภาษณ์เมื่อวานว่าเขามีการ ก็ก็ไม่รู้ว่านายกเขาเขาเป็นนายกเทศบาลตำบลอิตาขินนะเนาะ เขาอาจก็จะรู้ใน ครับ
บ้านในหมู่บ้านนั้นแต่แต่มันไม่ได้ลึกตำรวจก็ต้องเชิงลึกว่าใครเกี่ยวข้องบ้าง

ซึ่งวันนี้ทางผู้กำกับการสพแม่แตงนะคะ

หลุมชุมแขหัวหน้าศูนย์ข้อมูลคนหาย

เกี่ยวกับแนวทางในการสืบสวนคดีนี้ด้วยค่ะ
ซึ่งนายเอกลักษณ์เองเนี่ยตั้งข้อสังเกตคดีน้องจีน่า
บอกว่ามันมีพิรุธเยอะมาก

ที่จะขึ้นไปได้เนี่ยตามเส้นทางแล้วคือต้องเป็นคนใน
ต้องเป็นคนที่รู้เส้นทางไม่ใช่คนนอกพื้นที่แน่นอน

ไม่ได้เป็นบ้านคนที่ใช้อยู่อาศัย

จาระปัสสาวะของเด็กเลยเพราะฉะนั้น
เป็นไปไม่ได้ที่น้องจีน่าจะอยู่ตรงนี้

แปลว่าต้องมีคนเคลื่อนย้ายเด็ก
ก่อนที่จะมาถูกพบอยู่ตรงนี้ไม่นานแน่
ใช่เพราะว่าไม่อย่างนั้นเด็กก็ต้องมี ถูกต้อง

ใช่ค่ะแต่นี่ไม่มีร่องรอยอะไรเลยนะคะครับ

จากที่มูลนิธิกระจกเงาทำงานกันมาเนี่ย
เขาบอกว่าอันดับแรก

หรือบุคคลภายนอกก่อนเลยว่า
เรื่องการสร้างสถานการณ์ไหม
เป็นการยากมากที่เด็กวัย๑ขวบ
เดือนเนี่ยจะเดินมาด้วยตัวเอง
รวมทั้งถ้าหากมาจากจุดอื่นบริเวณนั้นเนี่ย
สภาพพื้นที่โดยรอบเนี่ยเป็นพื้นที่สูงชันทั้งหมดนะครับ
เป็นไปได้ยากมากที่ คนในวัยนั้น

รวมทั้งแม้กระทั่งเป็นคนจากพื้นที่อื่น
ซึ่งไม่เคยผ่านการเดินในพื้นที่สูงชันมาก่อนเนี่ย
ก็เป็นการยากมากที่จะอุ้มเด็กในวัยนั้นเข้ามาได้
ดังนั้นเนี่ยมันก็มีข้อสังเกตว่าบริเวณที่พบเด็กเนี่ย
เป็นจุดที่ไม่มีคนนอกผ่านเข้าออก

อีกกลุ่มหนึ่งเลยที่เราปรากฏในการทำงานมา
ก็พบว่ามันมีการลักพาตัวเด็กไปเพื่อสร้างสถานการณ์ด้วย
มีหลายกรณีที่เป็นเรื่องความขัดแย้งในครอบครัว
เป็นเรื่องความขัดแย้งกับครอบครัวกับบุคคลภายนอก
หรือเป็นการพาเด็กไปเพื่อที่จะเรียกร้องผลประโยชน์บางอย่าง

ส่วนประเด็นเรื่องข้อสงสัยว่าการลักพาตัวครั้งนี้
เชื่อมโยงกับการค้ามนุษย์ไหมเนี่ยนะคะ
เอกลักษณ์บอกว่ารูปแบบการประทุศกรรมเด็ก
หรือว่าการทำร้ายเด็กอะนะที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
มันค่อนข้างแตกต่างจากกรณีน้องจีน่า

หรือว่าเด็กเร่ร่อนที่จะถูกกลุ่มคนเร่ร่อนด้วยกันนี่แหละ

ส่วนกรณีการลักพาตัวไปเพื่อเลี้ยงดูเนี่ย
มักจะไปเกิดกับทารกในโรงพยาบาล

และถ้าเป็นการลักพาตัวเพื่อเรียกค่าไถ่
ก็ต้องไปดูศักยภาพทางครอบครัวก่อน
ว่ามีฐานะมีทรัพย์สินมากพอต่อการเรียกค่าไถ่ไหม
เพราะปกติถ้าเป็นเรื่องการเรียกค่าไถ่เนี่ย
จะมีการส่งข้อเรียกร้องไปยังครอบครัวเด็ก
ตั้งแต่วันแรกที่ถูกลักพาตัวไปแล้ว
ก็ต้องดูข้อมูลเหล่านี้ประกอบด้วย

คุณเอกลักษณ์ก็บอกว่ามันไม่เข้าข่ายเลย
เพราะว่าทางมูลนิธิกระจกเงา
จะทำงานแล้วก็ช่วยเหลือเรื่องของเด็กหาย
โอ้โห มากมายไม่รู้กี่เคสต่อกี่เคสนะฮะ

ท่านผู้ชมครับทีนี้สมมุติว่าถ้าเราจะตั้งข้อสันนิษฐานนะ
เอาแบบง่ายก่อนแบบไม่มีอะไรมากมาย
ไม่มีอะไรซับซ้อนขบวนการอะไรมากกว่านี้
ถ้ามีนายอาผะคนเดียว นะ สมมุตินะ อ่า
นายอาผะคนเดียวแล้วพาเด็กเนี่ยไปทิ้งเอาไว้ที่ถ้ำ
ทิ้งเอาไว้ที่ถ้ำแล้วจังหวะนั้นเนี่ย
ที่เจ้าหน้าที่เนี่ยกำลังพานายอาผะไปชี้จุดที่ปากถ้ำ

สมมุติไม่เอาอย่างอื่นแล้วเอาแค่เรื่องระยะทางกับเส้นทางที่เด็กวัยหนึ่งขวบสิบเอ็ดเดือนจะเดิน
จังหวะเด็กก็เดินจากปากถ้ำแล้วมาอยู่ตรงกระท่อมพอดี

กระท่อมกับถ้ำเนี่ยนะ
ที่ว่านายอาผะบอกว่าเอาไปทิ้งเอาไว้เนี่ย

คุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ก็เลยย้อนไปดูจุด
ตรงจุดที่เป็นกระท่อมที่เจอน้องจีน่าเมื่อวานนี้ ค่ะ
เพื่อจะดูเส้นทางความเป็นไปได้
ถ้าเด็กวัยหนึ่งขวบสิบเอ็ดเดือนอย่างน้องจีน่าจะเดินจากถ้ำ
แล้วลงมาที่กระท่อมระยะทาง หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร
ตรงนี้นะฮะนี่คือจุดเส้นทางนะครับ
ถ้าดูจากแผนที่จะพบว่าบ้านน้องจีน่าอยู่ห่างจากกระท่อมแค่ห้าร้อยเมตร
แล้วเส้นทางเดินล่ะการเดินจะเป็นยังไงลองไปดูนะครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่หมู่บ้านที่น้องจีน่าหายตัวไปนะครับ
เดี๋ยววันนี้ทีมข่าวจะทดลองเดินจากหมู่บ้านนะครับ
ไปถึงกระท่อมที่มีชาวบ้านพบน้องจีน่าอยู่บนกระท่อมนะครับ
จะใช้เวลาประมาณเท่าไหร่และระยะทางเท่าไหร่

คุณนฤทธทดลองจับเวลาการเดินนะครับ
ถ้ากลุ่มคนร้ายอาศัยช่วงเวลาเจ้าหน้าที่พาตัวนายอาผะไปชี้จุดที่ถ้ำสองแห่ง ค่ะ
สมมุติว่าถ้าเด็กเดินมาเองไม่ได้โอ้โหมันเป็นไปไม่ได้อะ
อุ้มไม่รู้ล่ะว่านายอาผะจะไปตกลงตอนไหนหรือ
จะพาเจ้าหน้าที่มาตรงนี้นะให้อุ้มเด็กไปปล่อยทิ้งที่อื่นเนี่ยไปทิ้งที่กระท่อมเนี่ย
พาน้องจีน่าออกมาตรงนี้แล้วพาไปที่กระท่อม
ซึ่งมันอยู่อีกฝั่งหนึ่งของหมู่บ้านเนี่ยต้องใช้เวลาเดินเท้าเท่าไหร่
มีอุปสรรคยังไงบ้างช่วงนี้ฝนตกบ่อยด้วย
วันนี้ก็ฝนตกนะฮะพื้นที่นี่เปียกลื่นหมดเลยนะครับ
สูงชันด้วยเดินลำบากนะครับเดี๋ยวดูคุณนฤทธิ์นะครับ

ลักษณะเส้นทางที่ คุณผู้ชมเห็นนะครับ
จะเห็นได้ว่าเด็กอายุประมาณหนึ่งขวบเศษนะครับ
ไม่สามารถที่จะเดินขึ้น
เนินเขาที่มีความชันค่อนข้างที่จะสูงได้อย่างแน่นอนนะครับ

ค่อนข้างที่จะลื่นพอสมควรด้วยนะครับ
แล้วก็เส้นทางค่อนข้างที่จะมีความชันพอสมควรนะครับ

ขนาดผมเป็นผู้ใหญ่นะครับ
ยังค่อนข้างที่จะต้องใช้ความระมัดระวังพอสมควรนะครับ
ในการเดินเพราะว่าเส้นทางเนี่ยมันจะเป็น
ทางชัน ลาดยาวสูงขึ้นไปเรื่อยเลยครับคุณผู้ชม
นี่ครับคุณนฤทธบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเรา

ดูสภาพนาริสเดินก่อนแล้วกัน แล้วลองจินตนาการภาพน้องจีน่าวัยหนึ่งขวบสิบเอ็ดเดือนเดินสิ
ถ้าไม่นับว่าจะไปมีจุดไหนที่พาเด็กไปซ่อนตัวอยู่ในช่วงที่หายตัวไปนะ
เอาแค่ปากถ้ำที่นายอาผะบอกถ้าเขาพูดจริง
แล้วย้าย มาที่จุด กระท่อมเนี่ย วิธีการไต่ขึ้นเนี่ยก็จะ
ผู้ใหญ่อุ้มมาก็เดินลำบาก
คุณนฤทธทดลองเดินแบบเดินแบบไม่หยุดเลยนะครับ
ใช้เวลาสัก ยี่สิบ นาทีลื่น พอสมควร

สิบนาที อันนี้ขนาดเดินแบบไม่หยุดนะคะ
ถ้าเดินไปพักไปก็จะใช้เวลาสักไม่เกินสามสิบห้านาที
ก็มีความเป็นไปได้ว่ากลุ่มคนร้ายอาจอาศัยจังหวะที่ตำรวจกำลังตัวนำตัวนายอาผะขึ้นไปชี้จุดที่ถ้ำ
ตอนเก้าโมงเช้าของเมื่อวานนี้แปดกันยายน
พาตัวน้องจีน่ามาทิ้งไว้ที่กระท่อมก็อาจจะเป็นไปได้
เพื่อจัดฉากว่าเอ้ามีคนมาเจอน้องจีน่าแล้ว
ใครก็ไม่รู้พาไปสุดท้ายเขาเอามาคืนอะไรประมาณอย่างนี้
ซึ่งตอนนี้มันก็ยังเป็นปริศนาอยู่นะ
ตอนที่คนไปเจอที่เป็นกลุ่มคุณลุงคุณป้าแล้วก็เพื่อนบ้านเนี่ยตอน สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีที่ไปเจอ ใช่
เราไปสำรวจที่กระท่อมนะครับท่านผู้ชมครับ

อยู่ลักษณะเป็นเชิงเขาตรงนี้นะครับ
สูงจากพื้นดินด้านล่างประมาณสองร้อยเมตร
ประมาณหกสิบองศาเนี่ยคุณผู้ชมต้องดูมุมกล้องตรงเนี้ยค่ะมุมกล้องเมื่อสักครู่ที่

ยังมีพวกไข่ต้มอยู่เลยนะ มีกระส่งกระสอบกล่องนมขวดน้ำก็ของตั้งแต่เมื่อวานนั่นแหละ
แต่ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมาเจอน้องจีน่าจะมีอะไรอยู่บ้างเนี่ยอันนี้ต้องไปไล่ดูอีกทีหนึ่ง
กระท่อมก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับกว้างยาวประมาณเมตรครึ่ง
มีไม้กั้นสูงจากพื้นกระท่อม หนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรทั้งสามด้าน
สูงกว่าตัวน้องจีน่าแน่นอนน้องจีน่าสูงเจ็ดสิบห้าเซนติเมตร
ซึ่งเราลองสำรวจดูแล้วเนี่ยเชื่อว่ายังไงต้องมีคนอุ้มเด็กมา
เอามาทิ้งไว้ที่กระท่อม ไม่มีทางที่เด็กหญิงวัยขวบสิบเอ็ดเดือนนะ
ตัวเล็กนิดเดียวแบบน้องจีน่า จะเดินมาเองแน่ หรืออืม
จะอยู่ที่นี่เพียงลำพังคนเดียวแบบข้ามวันข้ามคืน
เจ็ดชั่วโมงจะเป็นไปได้หรือ เพราะตรงนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็ยืนยันว่าเขาเคยมาหาน้องจีน่าแล้วมาแวะพักตรงนี้เขาก็ไม่ไม่เห็นน้องนะ
ชาวบ้านเดินมาหาแถวนี้ มากันอยู่สองสามรอบอะก็ไม่เคยเจอเด็ก
จนกระทั่งเมื่อวานนั่นแหละถึงมีคนไปเจอเด็ก
ซึ่งถ้าอยากจะฟังข้อมูลเหตุผลที่มันหนักแน่นกว่านี้ว่าจีน่าไม่ได้อยู่ตรงนี้ตั้งแต่วันอาทิตย์เย็น
ต้องฟังนายบูลพิพบกองคำนะคะคนนี้เขาเป็นนักขี่จักรยานยนต์วิบากค่ะ
เขาคือกลุ่มคนที่เคยมาหาน้องจีน่าที่กระท่อมที่เจอน้องเนี่ย
ช่วงเช้าวันที่เจ็ดกันยายน๑วันก่อนเจอน้อง
เขาให้ข้อมูลแบบนี้นะคะว่าเขาขี่มอเตอร์ไซค์วิบากออกตามหาน้องจีน่าแต่เช้าแล้วก็ขึ้นมาที่จุดกระท่อมนี้แหละตอนนั้นเนี่ยที่ขึ้นมาเป็นเพราะว่าตอนที่เขาขี่ผ่านตีนเขาเขาเห็นร่องรอยล้อรถจักรยานยนต์ของชาวบ้านมาจอดที่ตีนเขาก่อนที่จะถึงกระท่อมด้านบน
เขาก็เลยสงสัยแล้วก็รู้สึกว่ามันดูผิดปกติยังไงไม่รู้เลยเดินขึ้นไปเขาบอกเขาเดินขึ้นไปคนเดียวนะ
ความสูงเกือบสองร้อยเมตรก็ไปเจอกระท่อมหลังนี้แหละ แต่เจอแต่กระท่อมนะคะ ไม่ได้เจอตัวน้องจีน่า ไม่เห็นน้องจีน่าอยู่แถวนั้น อืม
เขาบอกพยายามส่องดูใต้กระท่อมแล้วก็ไม่เจอใครเพราะฉะนั้น เขาขอยืนยันเลยว่าน้องจีน่าไม่ได้ถูกนำมาทิ้ง
ก็ต้องเป็นวันนั้นแหละไม่คืนวันที่เจ็ดก็ต้องเป็นเช้าวันที่
เพราะว่าตอนที่เขาไปหาเนี่ยมันคือวันที่เจ็ดแล้ว
เขาบอกว่าน่าจะเป็นการใช้โอกาสช่วงที่ตำรวจนำตัวนายอาผะ
พาไปชี้จุดทิ้งน้องที่ถ้ำนั่นแหละ
เพราะคนก็จะเทความสนใจไปที่ตรงจุดนั้น
เพราะนายอาผะก็สารภาพเองว่าหนึ่งเป็นคนเอาน้องไปสองเอาน้องไปทิ้งไว้หน้าถ้ำ
หลายคนก็โอ้โหลุ้นกันเลยว่าจะเจอน้องที่ถ้ำไหมน้องจะอยู่ในสภาพเป็นตายร้ายดียังไง
จังหวะนั้นมากกว่าที่น่าจะมีกลุ่มคนร้ายคนอื่นที่เคลื่อนย้ายตัวน้องมาไว้ที่กระท่อม
มอเตอร์ไซค์รถ ลอยรถมอเตอร์ไซค์อะลอยล้อรถมอเตอร์ไซค์ ไม่ไม่ขึ้นไม่ขึ้น ขึ้นไปบนเขาเหรอพี่
ก็จอดแถวๆนั้นแหละ ครับ ครับอ๋อ รถมอเตอร์ไซค์จอดแถวๆนั้น ด้วย มันเป็นรถมอลอยล้อแบบไหน ก็ลอยล้อเหมือนเหมือนยางรถทั่วไปอะครับ

ถ้าเป็นยางรถวิบากจะเป็นของพวกผมเข้าตะเวนเอาในสืบในร่องห้วยอีกที คือ
ไม่มีเห็นมีขอนไม้แล้วก็มีถังน้ำ
ไม่มีไม่มีไม่มีครับ ไม่มีน้องเลย

ประมาณสี่ร้อยห้าร้อยเมตรนะ

ความชันสูงเงี้ยเด็กก็เดินไปได้ไหม

นี่ฮะ ทุกคนยืนยันหมด

ท่านผู้ชมครับกระท่อมตรงนี้เนี่ย
เป็นกระท่อมที่เขามีเจ้าของนะฮะ

เราได้เจอกับลูกชายเจ้าของกระท่อมนะครับ
ชื่อคุณธวัชชัยจยออายุยี่สิบปีนะครับธวัชชัยบอกกับเรานะครับบอกว่ากระท่
หลังนี้สร้างมานานหลายปีแล้ว สร้างเอาไว้เพื่อพักผ่อนเวลาไปปลูกกล้วยน้ำว้าเป็นที่ดินของพ่อของเขา เนื้อที่ทั้งหมดประมาณ เจ็ดแปด ไร่ ไม่เคยมีใครมาแวะพักนอกจากเจ้าของสวนนะฮะอืม

ตอนที่ทราบข่าวว่าน้องจีน่าหายตัวไปเมื่อวันอาทิตย์
ธวัชชัยบอกผมยังไปช่วยค้นหาน้องจีน่าร่วมกับชาวบ้านเลย

ครั้งล่าสุดที่เคยมาที่กระท่อมก็คือนู่นอะ
เสาร์ที่สี่กันยายนที่ผ่านมา
ตอนนั้นธวัชชัยบอกว่ามากับพี่เขยขึ้นมาที่กระท่อม
ซึ่งมันก็เป็นเหตุการณ์ก่อนที่น้องจีน่าจะหายตัวหนึ่งวัน
เขาบอกวันนั้นเขาขึ้นมาเพื่อตัดกล้วยน้ำว้าลงมาขาย
ก็จอดจักรยานยนต์เอาไว้ด้านล่างเชิงเขา
ห่างจากปากทางขึ้นประมาณหนึ่งกิโลเมตร

ซึ่งธวัชชัยยอมรับว่าเส้นทางที่นี่ลำบาก
เด็กขึ้นไม่ได้แน่นอนยังไงก็ขึ้นไม่ได้

ไม่ใช่คนที่เคยขึ้นเขาแถวนี้
จะไม่รู้ว่ามีสวนกล้วยน้ำว้าอยู่แถวกระท่อม

เชื่อว่าคนร้ายเลือกจุดที่เป็นกระท่อมของเขา
เพราะคงเห็นว่าแถวนี้มีต้นกล้วยน้ำว้าสูงใหญ่
มันอยู่แบบตลอดทางขึ้นเลยนะครับ

แล้วก็ขึ้นไปยากครับ มันต้องใช้แรงไงบางครั้งตักกล้วยนี่ต้องใช้แรงไงเดินขึ้นลงลงอะครับ ทีนี้ตรงจุดเนี้ยกระท่อมตรงเนี้ยคนนอกสามารถเข้าไปใช้ของเราได้ไหม ไม่ได้ครับเพราะผมไม่ให้
เข้าไปอยู่แล้วเพราะสอนใครสอนมานะครับ
ไว้ทีหลังหรือเขามาทิ้งไว้ที่กระท่อมเรานานแล้วหรือยังไง เอามาไว้ทีหลังครับ ทำไมถึงคิดแบบนั้นนะคะ เพราะผมพอ

เขาไม่น่าไปซ่อนใกล้แบบนี้หรอก

อะไรที่ทำให้เราเชื่อว่าเขานำเด็กไป

เขาเห็นว่ามีต้นกล้วยใหญ่ไงบางไว้ก็
เวลาเขาเอาไปซ่อนเขาก็ไม่มีใครเห็นไง

ต้นใหญ่ต้นกล้วยใหญ่ตรงไหน ต้น

อยู่กระท่อมด้วยตรงคืนด้วยครับ
กระท่อมตรงนี้เป็นพื้นที่สวนกล้วยน้ำว้าของคุณพ่อของน้องธวัชชัยนะครับ ค่ะ
แต่ถ้ามีสวนใกล้ใกล้เนี่ยสวนอยู่ติดกับกระท่อมเนี่ย
ก็คือของนางอุไรวันอาวะอายุสามสิบสองปี

เธอบอกว่าเธอไม่ได้ขึ้นมาที่สวนสองปีกว่าแล้ว
เพราะว่าที่ดินตรงนั้นยกให้กับน้องชายไป
ล่าสุดน้องชายที่ขึ้นไปก็คือเมื่อเดือนที่แล้ว
ขึ้นไปตัดอโวคาโดมาขาย
แล้วก็ไม่ได้ขึ้นไปที่กระท่อมตรงนั้นด้วย
ก็ไม่เคยพบความผิดปกติอะไรนะ
จนมีข่าวเรื่องของน้องจีน่านี่แหละ
นี่ฮะที่เจ้าของกระท่อมกับสวนที่อยู่ติดกระท่อมบอกกับเรา
ใช่ค่ะทีนี้เราไปคุยกับเจ้าของบ้านหลังสุดท้าย
ก่อนที่จะมาถึงกระท่อมเนี่ยก็คือถือว่าเป็นบ้านหลังที่ใกล้ที่สุด
ในจุดที่จะเจอน้องจีน่านะคะ
ได้คุยกับนายศิลาจยอวัยห้าสิบเจ็ดปีค่ะ
เขาบอกว่าบ้านเขาหลังนี้เนี่ยสร้างมานานแล้ว
แต่ว่าเขาเนี่ยย้ายออกไปอยู่หมู่บ้านอื่น
ช่วงแรกก็แวะเวียนไปไปมาเดือนละสักสองสามครั้ง
เพราะว่าโดยรอบบ้านเนี่ยมันเป็นสวนอโวคาโดที่เขาปลูกเอาไว้ขาย
จนกระทั่งตุลาคมปีที่แล้วค่ะ
มีครอบครัวชาวมงค์ประมาณสักห้าหกคน

จะมาพักอาศัยแล้วก็จะปลูกขิง
เขาก็คิดค่าเช่าปีละสี่พันบาทเนี่ยบ้านหลังนี้ค่ะ

ครบกำหนดเช่าคือตุลาคมปีนี้
แต่ทีนี้ล่าสุดตั้งแต่วันที่น้องจีน่าหายตัวไปคือวันอาทิตย์
ครอบครัวมงค์ครอบครัวนี้ย้ายออกจากบ้านไปทั้งหมดเลยค่ะ
ทั้งที่ยังไม่หมดสัญญาเช่ายังเหลือเวลาอีกประมาณเดือนกว่า
ซึ่งช่วงเวลาที่ย้ายออกไปเนี่ยเขาบอกเขาไม่รู้แน่ชัดเลยว่าย้ายออกไปตอนไหน

แต่ในช่วงที่น้องจีน่าหายตัวไปแล้วก็ไปเจอตัวอยู่ที่กระท่อมเนี่ย
รวมถึงเส้นทางที่ชาวบ้านไปเจอตัวน้องจีน่ายังต้องผ่านบ้านของเขาแน่นอน
แต่เขาไม่พบสิ่งผิดปกติอะไรเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเขาไม่ได้อยู่บ้านหลังนี้แล้วอืม
ผู้ใหญ่ก็ไม่ได้เห็นไม่ได้มาตลอดไม่ได้เห็นเป็น ได้เห็นเป็นระยะนะครับ
ตั้งแต่พบตัวตั้งแต่น้องหายไปได้ชาวมงค์ได้คุยกับชาวมงค์ลูกลูกบ้านตรงคนชนเช่าบ้างไหม ไม่

ก็ เมื่อวาน วันสองวันก่อนผู้ใหญ่ก็มามาช่วยตามหาก็ไม่มีไม่มีคนอาศัยอยู่แล้ว
แล้วตั้งแต่วันที่เกิดเรื่องจนถึงตอนนี้ได้เปิดบ้านดูบ้างหรือยังคะ
ยังไม่ได้เข้าไปเลย ไปร่วมกับ เทศบาล แม่แตง ไปก็เดินรอบสวนของผู้ใหญ่ด้วยครับ
ผ่านบ้านนั้นขึ้นไปผ่านตรงจุดเส้นที่
ผ่านตรงนี้ไปไม่ได้ไปไกลขนาดนั้นนะครับ

ได้ยินเสียงเด็กได้ยินเสียงผิดปกติไหม
ไม่ได้ยิงเลยวันนั้นไม่ได้ยิงอะไรนะ

เขาก็เดินเท้าจากที่กองอำนวยการส่วนแยกแม่แตง
อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่อะค่ะเดินตามเส้นทางไปที่จุดพบตัวน้องจีน่าอีกครั้งหนึ่ง
ทีมข่าวเราก็ไปถามนะคะว่าเอ๊ะทำไมถึงมีการมาเหมือนแบบเดินย้อนรอยตามเส้นทางนี้อีก
เพื่อจะได้นำไปสู่การคลี่คลายคดีค่ะ ซึ่งทีมข่าวเราก็เดินทางไปที่บ้านของนายอาผะด้วย
วันนี้เนี่ยบ้านนายอาผะประตูบ้านปิดล็อกจากข้างนอกนะคะ
ไม่มีใครอยู่ในบ้านเลยไม่เจอตัวทั้งภรรยาของนายอาผะ
แล้วก็ไม่เจอในไม้ลูกเลี้ยงด้วยค่ะพอถามเพื่อนบ้าน
เขาบอกว่าเมื่อวานนี้เนี่ยหลังจากที่ภรรยานายอาผะถูกตำรวจเชิญตัวเข้าไปให้ปากคำเพิ่มเติมที่สภแม่แตง
ครับก็ไม่เห็นกลับมาที่บ้านอีกเลยค่ะอ่า
ไม้ก็ไม่เจอ ไม้ก็ไม่เจอค่ะ ไม่รู้ไปไหนเลยล่ะ
นึกว่าจะได้คุยกับไมค์สักหน่อย คุณติดใจไหมใช่ไหมคุณชอบเขาใช่ไหม
เมื่อวานไม้บอกผมนี่โมโหพ่อเลี้ยงเหลือเกิน ทำแบบนี้ได้ยังไง ใช่ไหม แล้ววันแรกอะ
วันแรกนี่ไม้ดูแบบงงอยู่ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เพราะตอนนั้นที่ไปพ่อเลี้ยงก็ไม่อยู่บ้าน ท่านผู้ชมครับ ค่ะ
ย้อนไปที่กระท่อมอีกสักหน่อยหนึ่งกระท่อมที่เจอน้องจีน่าครับ ค่ะ
คือคำถามก็คือว่ามันมีหลักฐานอะไรบ้าง อืม
วันนี้ที่ชุดพิสูจน์หลักฐานของเชียงใหม่ที่ลงพื้นที่ไปเนี่ย
ไปเก็บหลักฐานที่กระท่อมตรงที่เจอเด็กนะครับเพื่อนำไปตรวจพิสูจน์นะฮะ
เอาไปประกอบสำนวนคดี สิ่งที่เจอก็คือกล่องนมโรงเรียนหนึ่ง
กล่องลักษณะด้านบนฉีกขาด นี่นะฮะ มีขวดน้ำพลาสติกขวดใหญ่
ภายในขวดมีเศษนมเหลืออยู่ก้นขวด มีขวดน้ำพลาสติกขวดเล็กด้วย
มีเศษดินซึ่งเป็นบริเวณจุดที่น้องยืนนะฮะ
มีเศษดินอยู่ตรงนี้นะฮะ ไม่มีรายงานว่าเจอเปลือกกล้วยนะครับ
ตามที่นายอาผะอ้างว่าทิ้งกล้วยเอาไว้ให้เด็กได้กินนะ
แล้วไปเจอขวดน้ำอัดลมใส่นมแทน ทีนี้ขวดน้ำอัดลมแต่ใส่นม
ลักษณะเหมือนมีคนเตรียมเอาไว้ให้เด็ก อาจจะเป็นห่วงว่ากลัวเด็กจะหิว นั่นน่ะสิ
เด็กจะอดเดี๋ยวเด็กจะเป็นอะไรไปค่ะก็เลยเอานมเนี่ยใส่ขวดแบบขวดน้ำอัดลม
ขวดใหญ่ไว้ให้เด็กกินเลยนะฮะ คือในขวดเนี่ยมีเศษนมเหลือก้นขวดแล้ว
คือนายอาผะเขาบอกว่าเขาพาน้องเนี่ยตามรายงานนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่เป็นรายงานใหม่อีกแล้วนะ มาใหม่อีกแล้วเหรอคะ?
อาผะ ล่าสุดเนี่ยบอกว่า ผมเป็นคนพาเด็กไปทิ้งไว้ที่กระท่อมเอง
อ้าวแล้วเอานมกล่องสองกล่องเจาะหลอดดูดด้วย เจาะให้ด้วย
เสียบวางไว้ให้เด็กกินอืมแม่แต่ก็อาผะฮะ เอออาผะก็คืออาผะค่ะ
วันก่อนก็บอกไปที่ถ้ำวันก่อนก็บอกว่าผีเข้า
วันนี้บอกว่าไม่ใช่ บอกทิ้งไว้ที่ปากถ้ำแล้ววางกล้วยทิ้งเอาไว้ให้
ไม่ได้ทำร้ายเด็ก อ่าพอไม่เจอแล้วมาเจอตรงนี้ อ่า อืม
ล่าสุดอาผะบอกอ๋อผมพาเด็กมาทิ้งไว้ตรงนี้เอง
แล้วตกลงใครพาไปทิ้งที่ถ้ำละอาภะ แล้วเสียบนมกล่องเอาไว้ให้ด้วยสองกล่อง
เจาะหลอดดูดเอาไว้ชุดพิสูจน์หลักฐานบอกว่าไม่เป็นไร
ก็เก็บไปหมดนะเก็บวัตถุพยานหลักฐานต่างที่เจอเนี่ย
เอาไปตรวจพิสูจน์ค่ะที่สำคัญก็คือมันตรวจไม่ยากหรอกอืม
ลายนิ้วมือแฝงอ่าใช่ไหมอ่าเด็กอยู่แถวนั้นอ่า
มีรอยลายนิ้วมือของน้องจีน่าก็ไม่น่ามีปัญหา อ่า ตรวจเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็เจอ
ถ้ามีลายนิ้วมือของเจ้าหน้าที่คนอื่นมาโอ้โหหรือว่าใครมาเจอตอนนั้น
อาจจะมากันเยอะก็ไม่รู้ใครไปหยิบไปจับบ้าง แต่มันมีลายนิ้วมือของอาผะไหม ค่ะ
มีดีเอนเอของอาผะไหมถ้ามีก็อาจจะตรงอย่างที่เขาบอกก็ได้
เนี่ยตรงเนี้ยนะฮะเสื้อผ้าต่างที่น้องสวมใส่ก็ต้องเอาไปตรวจสอบหมดนะครับ
ค่ะ จักรยานยนต์ของนายอาผะจักรยานยนต์ของชาวบ้าน
ก็ต้องเอามาตรวจสอบเพื่อดูเรื่องของลายนิ้วมือต่างของคนที่ขี่รถเข้าออกต่าง
แต่คำถามก็คือถ้าอาผะบอกแบบนี้เนี่ย นายอาผะ กลับมาที่บ้านตั้งแต่วันที่เจ็ด กันยา
ค่ะ ที่มาเจอตัวช่วงเย็นเย็นวันที่หกกันยาด้วยซ้ำ
น้องหายวันที่ห้ากันยาแล้ววันที่หกไปหาที่บ้านเจอแต่ไม้ลูกชายเขาที่เป็นลูกเลี้ยง
ค่ะเย็นเย็นอาผะมาก็ถูกคุมตัวไว้เลยสอบถึงวันที่เจ็ดนะ
วันที่เจ็ดกลางดึกถึงสารภาพว่าเอาเด็กไปทิ้งที่ปากถ้ำ
แล้ววันที่แปดเมื่อวานเนี่ยมาเจอเด็กที่กระท่อม
แล้วอาผะเอาเวลาที่ไหนเอาเด็กไปทิ้งที่กระท่อมอืม
หรือทิ้งที่กระท่อมตั้งแต่แรก แต่ก็สับขาหลอกเจ้าหน้าที่

ยังอ้างว่าอยู่บ่อน้ำด้วยซ้ำตอนนั้นก่อนจะเชิญที่กระท่อม
แต่ก็อย่างที่บอกมันก็ย้อนแย้งกับที่คนเขาบอกว่า
โอ้โหทั้งกู้ภัยทั้งชาวบ้านก็เดินผ่านกระท่อมตั้งหลายรอบ
ไม่เห็นเจอเลย แล้วสภาพกระท่อมแบบนี้
กลางป่ากลางเขาแบบนี้สูงชันอย่างนี้
เป็นไปได้เหรอที่นายอาผะจะปล่อยเด็กทิ้งเอาไว้
แล้วน้องจีน่าจะอยู่คนเดียวมาตั้งกี่วันกี่คืนเนี่ย

ต้องสอบต่อไปนะฮะนายอาผะนี่โอ้โหให้การวกวนมากเลยครับ
หลายจุดหลายที่พิรุธเยอะเหลือเกินนะคะ
ตอนนี้ตำรวจเขาก็ตั้งข้อสันนิษฐานขึ้นมาเหมือนกันว่า
หรือมันจะเกี่ยวข้องกับแก๊งลักขโมยเด็กหรือเปล่า
คือแก๊งของอาผะอาจจะเป็นแค่คนถูกว่าจ้างมาจริง
แต่ว่าตัวจริงที่อยู่เบื้องหลังเนี่ยเป็นแก๊งลักเด็กหรือเปล่า
ที่อาจจะล็อกเป้าน้องจีน่าเอาไว้ด้วยแล้ว
เพราะว่าแก๊งรักเด็กเหล่านี้เนี่ยเป้าส่วนใหญ่ที่เขาจะล็อกก็คือ
เป็นเด็กที่อยู่ในวัยกำลังน่ารักไร้เดียงสา

อาจจะมีหัวหน้าแก๊งลักเด็กที่ต้องการเด็กเล็กอาจจะเอาไปส่งขายต่อ
หรือไม่ก็ส่งให้กับคนที่อยากจะเอาเด็กไปเลี้ยงดูเนี่ย
เป้าให้นายอาผะกับพวกบอกว่า

หน้าตาแบบนี้หรือว่าวัยประมาณนี้
แล้วก็ให้นายอาผะกับพวกเนี่ยไปลักพาตัวมา
แล้วเอาไปซ่อนไว้ใกล้กับหมู่บ้าน
แต่ปรากฏว่าคดีมันพลิกตรงที่ว่า
ญาติแม่ของน้องจีน่าก็คือลุงกับป้าที่ว่าไปดูหมอผีอะค่ะ
แล้วก็โทรมาบอกบอกว่าเนี่ย
น้องถูกลักตัวไปทิ้งเอาไว้ที่นั่นที่นี่นะ

หมอผีโทรมาบอกแม่น้องจีน่าหลังเกิดเหตุแล้วหนึ่งวันคือวันที่หกกันยายนว่า
น้องถูกลักพาตัวไปทิ้งไว้ที่ถ้ำกลางป่า
ซึ่งนี่อาจเป็นการเบี่ยงเบนความสนใจ
ให้เจ้าหน้าที่ชาวบ้านและทุกคนมุ่งไปที่ถ้ำ
เพื่อที่จังหวะนั้นเนี่ยกลุ่มแก๊งลักขโมยเด็กนี้จะได้มาเอาตัวน้องจีน่าไป
แต่ว่าด้วยความที่มีแรงกดดันทั้งจากเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ชาวบ้านเอ่ยสื่อเอ่ยคนติดตามกันทั้งประเทศอะค่ะ

ก็เลยต้องเปลี่ยนแผนด้วยการเอาน้องจีน่าเนี่ยไปทิ้งไว้ที่กระท่อมบนยอดดอยแล้วก็จัดฉากประมาณประมาณว่า น้องเนี่ยถูกนำตัวมาทิ้งไว้ที่นี่ตั้งแต่แรกแล้วแล้วก็มีคนมาเจอ
อย่างที่บอกว่าพอมันเป็นแบบนี้มันก็เข้าเขาเหมือนกันนะเพราะว่าหลายอย่างมันมีพิรุธไปหมดเลยอย่างเช่นคนไปเจอที่ไปที่กระท่อมตอนแรกก็ไม่เจอน้อง
ร่างกายน้องก็ยังดูแข็งแรงดีแถมสิ่งของหลักฐานไม่ว่าจะเป็นขวดน้ำอัดลมที่มีนมขวดน้ำดื่มในมือน้อง ไหนจะสภาพต่างๆที่อยู่บนกระท่อมที่มันดูแล้วมันผิดปกติ
เจ้าหน้าที่เลยบอกว่าต้องตามหาหมอผีคนนี้ให้เจอหมอผีหมอดูคนนี้ต้องตามให้เจอว่าที่มาที่ไปเป็นยังไง
ครับ ท่านผู้ชมครับเราได้คุยกับผู้ใหญ่บ้านห้วยฝักดาบนะครับผู้ใหญ่วิชัยจชานะฮะผู้ใหญ่วิชัยบอกว่าวันนี้ไปที่สภ.แม่แตงมาไปให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่
เมื่อวานนี้หลังจากเจอตัวน้องจีน่าชาวบ้านเนี่ยโล่งใจที่เด็กปลอดภัย แต่ผู้ใหญ่วิชัยบอกว่า อีกมุมหนึ่งก็คือชาวบ้านก็เริ่มเครียดแล้วก็กังวลแล้ว
เพราะมันไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาก่อนในชุมชน แล้วแต่ละบ้านตอนนี้เริ่มเป็นห่วงเริ่มกังวลความปลอดภัยของลูกหลาน
ตัวเล็กตัวน้อยก็เยอะไปหมดเกรงว่าจะเกิดเหตุซ้ำรอย หลังจากนี้เดี๋ยวจะประชุมหารือกับทางชรบหมู่บ้าน
อาสาสมัครด้วยอพรด้วย
เพื่อวางแนวทางในการดูแลความปลอดภัยของคนในหมู่บ้าน
วางพวกเวรยามต่างรอบหมู่บ้านเพื่อช่วยกันสอดส่องดูแล
ผู้ใหญ่วิชัยบอกว่าที่ผ่านมา ไม่เคยมีเหตุเด็กหายเกิดขึ้นในหมู่บ้าน
ไม่เคยมีขบวนการอุ้มเด็กไปขายหรือว่านำตัวไปเรียกฆ่าไทย
ตอนนี้ตกใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
จุดที่เจอตัวน้องจีน่ากระท่อมที่ถูกพาไปทิ้งเอาไว้
ผู้ใหญ่วิชัยบอกว่าเป็นผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่มาหลายสมัย
นี่ยังไม่เคยรู้มาก่อนด้วยซ้ำว่ามีกระท่อมอยู่ตรงยอดดอยท้ายหมู่บ้าน

เพราะฉะนั้นเชื่อว่าคนร้ายที่มีส่วนรู้เห็นกับการหายตัวไปของจีน่า
ต้องเป็นคนในพื้นที่ หรือเป็นคนที่เคยขึ้นมาที่เนี่ยแถวดอยแถวนี้
ไม่อย่างนั้นเนี่ยจะรู้ได้อย่างไรว่าตรงนี้มีทางเข้าออกแล้วก็มีกระท่อมอยู่
ไม่ใช่ทางเดิน ทางรถ
คือผมนี่ก็เชื่อว่าต้องมีคนอื่นนอกจากนายอาผะนี่แหละ
เพียงแต่ว่าในช่วงเวลาที่นายอาผะ
อยู่ในการควบคุมการสอบปากคำของเจ้าหน้าที่

แสดงว่าคนพวกนี้เนี่ย แม่จะอยู่ตรงไหนคือ คือมันแทบ
เป็นไปไม่ได้ที่นายอาผะจะมาย้ายเด็กเองเพราะว่าอยู่กับตำรวจ
ตลอดไงใช่ไหมนายอาผะจะเอาเวลาที่ไหนไปย้ายเด็กเปลี่ยนจากปาก
ถ้ำไปอยู่ตรงกระท่อมหรือเอามาทิ้งที่กระท่อมแต่แรกคนมา
หาก็ไม่เห็นเจอ หรือนายอาผะจะเอาเวลาที่ไหนที่ ไปโทรแจ้ง
เพื่อนค่ะโทรบอกพวกว่าเฮ้ยเปลี่ยนเอาเด็กไปทิ้งได้แล้วนะตอนนี้เราเราโดน
เจ้าหน้าที่ลุกไล่ใหญ่แล้ว เดี๋ยวเราจะบอกว่า ไปหาที่ปาก อืม
ถ้ำผมเอามาทิ้งที่ปากถ้ำตรงนี้เนี่ยนายอาผะจะเอาเวลาตรง
ไหนไปแสดงว่านายอาผะเองเนี่ยพอถูกคุมตัวไปปุ๊บเนี่ยคน
อื่นที่ร่วมขบวนการแล้วก็ดูแลเด็กอยู่เนี่ยจะต้องเริ่ม
คิดแล้วว่าจะทำยังไงต่อ ใช่ไหมนี่เป็นที่ไปหาที่ปากถ้ำ ใช่ค่ะ
เมื่อวานนะครับ ซึ่งเรื่องนี้นะคะพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยอดีต
รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเจ้าของฉายามือปราบหูดำ
ก็พูดลักษณะเดียวกันกับที่คุณภาคภูมิเล่ามาเมื่อกี้เลย
ครับ คือทางพลตำรวจตรีวิชัยเนี่ยบอกเลยนะคะว่าคดีนี้ต้อง
มีคนบงการนายอาผะแน่เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วที่อาผะ
จะทำคนเดียวได้แล้วก็เป็นไปไม่ได้ด้วยที่น้องจีน่าจะ
เดินไปเดินมาอยู่ตามลำพังได้ครับต้องมีคนคอยดูแลให้นม
้อนข้าวทำความสะอาดเปลี่ยนเสื้อผ้าทุกทุกอย่างเร่ง
จูงใจเนี่ยนะคะ พลตำรวจตรีวิชัยบอกว่าต้องไปตรวจไปตรวจ
สอบแล้วก็ไปสอบสวนให้ชัดเจนไม่ว่าจะเป็นเรื่องการค้า
มนุษย์จะด้วยความเอ็นดูจะด้วยความเชื่อพิธีทางศาสนา
รัฐธิที่ว่า อุ้มน้องจีน่าไปหรือจะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่
ที่บอกไว้ก็คือว่าตอนนี้มันกลายเป็นคดีดังที่สังคม
ให้ความสนใจแล้วสุดท้ายจะมาเปลี่ยนใจเอามาคืนใน
ลักษณะการจัดฉากแบบนี้ต้องไปไล่ตรวจสอบข้อเท็จจริง
ข้อพิรุษตรงนี้ให้ได้ชัดเจนก่อน
เรื่อง พิธีกรรมเรื่องศาสนา ถามว่าตัวเนี้ย เป็นไปได้ไหม
ผมยังเขาว่าน่าจะเป็นไปได้เพราะอย่างอื่นผมตัดไป
นะผมว่าตัวนี้น่าเป็นไปได้เป็นไปได้เพราะอะไร
เพราะตอนตำรวจจับครั้งแรกเนี่ยอัพผะมารับสารภาพเลย
มันรับได้ทันทันทีเลยอย่างเงี้ย แต่ตอนหลังมันจะ
บิดไปว่าเออคนนี้เป็นคนให้ทำหรือคนนั้นให้ทำ
ตำรวจก็ต้องไปชั่งน้ำหนัก มันมีวิธีการหลายอย่างที่
จะสามารถรู้ว่า ไอ้คนที่ใช้อภะเนี่ยเป็นใครเนี่ย
ถามคุณได้และผมเชื่อว่างานนี้อภะไม่ได้คิด
ด้วยตัวเองอาผะอาจจะเป็นคนที่ พวกให้อาผะมาอุ้ม
ไปเฉยๆอภะบอกว่าไปเก็บที่อื่นแสดงว่าไม่ได้
เก็บที่อื่นเอาไปเลี้ยงไปดูกันมาหรือเปล่าและถึง
เวลากลัวตำรวจจับก็มาวางไว้หรือเปล่า หรือสงสัยหมอ
ผีหรือเปล่า หมอผีมีจริงหรือเปล่า ก็ต้องไปสอบว่า
ผีที่มาบอกจริงหรือเปล่าหรือหมอผีอยู่ในขบวนการ
ซึ่งทางพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยยัง
บอกด้วยนะคะว่าทุกประเด็นข้อสงสัยไม่ว่าจะเป็นอุ้ม
เพื่อเรียกค่าไทยกลั่นแกล้งจากปัญหาส่วนตัวไม่สามารถ
ตัดประเด็นไหนทิ้งได้เลยแต่สำหรับส่วนตัวนะเอาส่วน
ตัวของอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบานบอกว่าน่าจะ
เป็นประเด็นเรื่องพิธีกรรมทางศาสนาเพราะว่าคำรับสารภาพแรกของนายอาผะเนี่ยถึงแม้ตอนหลังจะมีการซัดทอดว่ามีคนอยู่เบื้องหลังถูกว่าจ้างถูกอะไรมาเนี่ยแต่ ทางพลตำรวจตรีวิชัยบอกว่าน่าจะเป็นเรื่องความเชื่อลัทธิอะไรแบบนี้มากกว่า ครับอืม เชื่อเรื่องผีเชื่อเรื่องบูชายัญ
คุณพ่อคุณแม่ของน้องจีน่าก็บอกว่าเขานับถือศาสนาคริสต์กัน
ใช่ไหมฮะคนละทางเลยนะซึ่งเขาจะไม่เชื่อทางนี้เลย
ใช่ไหม ใช่ไหมฮะ ซึ่งคนในหมู่บ้านเอง ไม่เลยค่ะ ไม่มีเลย
ก็ไม่น่าจะมีใครมีความเชื่อทางด้านนี้ คุณพ่อ
คุณแม่น้องจีน่านะครับบอกกับเราว่าที่บ้านเนี่ยนับถือ
ศาสนาคริสต์ค่ะนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องไปดูหน่อย
ในพื้นที่ในหมู่บ้านเนี่ย เขามีคนกี่กลุ่ม กี่เผ่า
หรือว่านับถือแบบไหนอะไรยังไงกันบ้าง ความเชื่ออะไร
กันบ้าง เดี๋ยวย้อนไปฟังทางผู้ใหญ่บ้านอีกทีนึงนะครับ
ทุกผู้ชมครับหมู่บ้านห้วยฝักดาบอยู่ที่ตำบลอิน
ทขินอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าข้อมูลของลูกบ้านนะที่เป็นชุมชนชาวไทยภูเขาในหมู่บ้านห้วยฝักดาบ มีบ้านเรือนอยู่ร้อยกว่าหลังคาเรือน ประชากรทั้งหมดประมาณสามร้อยกว่าคน ประกอบด้วยชนเผ่าสามชนเผ่าในหมู่บ้าน หนึ่งก็คือชนเผ่ามูเซอร์ดำซึ่งไม่มีความเชื่อเรื่องผีสาง เรื่องเจ้าป่าเจ้าเขาก็ไม่เชื่อ
เซอร์ดั้งเดิมที่อพยพมาจากทางตะวันออกเฉียงเหนือของเมียนมาและยูนนาน สองคือชนเผ่ามูเซอร์แดงบางคนมีความเชื่อเรื่องผีสางเจ้าป่าเจ้าเขา น่าจะถือได้ว่าเป็นสาขาที่แตกต่างจากมูเซอร์ดำ ซึ่งคนกลุ่มนี้จะเรียกตัวเองว่าลาหูนียะ และสาค่ะ อืม มชนเผ่าอาคาซึ่งก็ไม่มีความเชื่อเรื่องผีสางนางไม้เจ้าป่าเจ้าเขา เป็น
ที่มีบรรพบุรุษดั้งเดิมอยู่ทางตอนใต้ของจีน ทีนี้คำให้การของนายอาผะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นคำกล่าวอ้างนะครับ
เราก็ไม่รู้เขาพูดจริงไม่จริงอย่างไร เขาบอกเขาลักพาตัวน้องจีน่าไป
เพื่อบูชายันเส้นไหว้เจ้าป่าเจ้าเขา ตามที่เจ้าป่าเจ้าเขามาบอก
เอาไปทิ้งเอาไว้ที่ปากถ้ำแต่ชาวบ้านส่วนใหญ่ยืนยันว่าความเชื่อนี้ไม่มีในหมู่บ้านนะฮะ
เพราะว่าส่วนใหญ่ที่นี่คือนับถือศาสนาคริสต์ไม่ได้นับถือผี
นี่วันที่ไปหาที่ปากถ้ำนะครับ นายอาผะนะฮะ ค่ะ
แต่จะเป็นไปได้ไหมว่านายอาผะซึ่งเป็นชนเผ่าอาคาแต่เขาอบพยพมาจากเมียนมา
อาจจะมีความเชื่อเป็นส่วนตัว ติดมาจากทางนั้นอย่างเงี้เหรอคะ
เรื่องการบูชาเส้นไหว้ผีถ้าทำแล้วจะมีความสุขถ้าลบหลู่จะมีอันเป็นไป
เพราะคำให้การแรกเนี่ยเขาบอกลักษณะเหมือนผีเข้าหรือมีผีมาบอกเขามาบอกที่หู
ให้เอาเด็กไปสังเวยเจ้าป่าเจ้าเขาเขาก็เลยอุ้มตัวเด็กลักพาตัวเด็ก

ผู้ใหญ่บ้านบ้านห้วยฝักดาบบอกกับเรานะครับบอกว่า
ก็อาจจะเป็นเรื่องพฤติกรรมส่วนตัวหรือเปล่า
เพราะดูนายอาผะก็ดูเป็นคนแปลกคล้ายแบบไม่อยู่กับร่องกับรอย
สติไม่ค่อยสมประกอบติดเหล้าด้วยเสพยาเสพติดด้วย
อันนี้เป็นข้อมูลที่ลูกเลี้ยงของนายอาผะให้ข้อมูลเอาไว้นะครับ
ผู้ใหญ่บ้านบอกนะครับ แล้วจากการสอบปากคำหลายวันเนี่ย
ก็อย่างที่เราทราบข่าวฮะเนี่ยนายอาผะเนี่ยให้การวกวนไม่เหมือนกันสักอย่าง
ขนาดเมื่อวานนี้ไปหาบนถ้ำตอนเช้ายังบอกว่าอ๋อผมก็จำจุดไม่ค่อยได้
ว่าทิ้งตรงนี้หรือเปล่าหรือจะอยู่ที่บ่อน้ำ
ไปกันใหญ่เลยพอมาวันนี้บอกอ๋อผมทิ้งไว้กระท่อมเองอะ
ผมพามาทิ้งไว้เอง นี่ฮะ อืม
ทีนี้เราก็เลยไปคุยกับหญิงชนเผ่ามูเซอร์แดงนะคะ
เพราะว่าเขาก็มีความเชื่อเรื่องผีอยู่เหมือนกัน
คุยกับนางปนัดดาจแลวัยสามสิบสามปีเธอบอกว่า
ชาวเผ่ามูเซอร์แดงเนี่ยก็มีการประกอบพิธีกรรม
มีความเชื่อเรื่องผีสางเจ้าป่าเจ้าเขาแหละ
ถ้าให้ยกตัวอย่างนะถ้ามีการเดินป่าเข้าป่าขึ้นเขาหาของป่าอะไรเนี่ย
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยชาวเผ่ามูเซอร์แดงเขาจะจุดทูบ
ดอกไหว้บูชาเจ้าป่าเจ้าเขา
บางครั้งก็มีน้ำเปล่าน้ำหวานอาหารคาวหวาน

ก่อนที่จะพักกินข้าวในเวลากลางวันตอนเดินป่า
เพื่อขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาด
ถ้าใครที่มีอาการป่วยร่างกายไม่แข็งแรง
ออกจากโรงพยาบาลมาเขาก็จะมีการประกอบพิธีไหว้ผีค่ะ
ก็จะใช้ของกินข้าวหวานแล้วก็ทูบหนึ่งดอก
มีการผูกแขนข้อไม้ข้อมือกันตามปกติ
แต่เท่าที่เธอเป็นชาวเผ่ามูเซอร์แดง
มีความเชื่อเรื่องผีมาตลอดชีวิตนี่นะ
ยังไม่เคยเห็นการประกอบพิธีอุ้มเด็กไปบูชาหน้าปากถ้ำ

การที่นายอาผะซึ่งเป็นชนเผ่ามูเซอแดงอ้างบอกว่า
เจ้าป่าเจ้าเขาบอกมาว่าให้อุ้มเด็กเอาไปสังเวย

แต่ที่หน้าปากถ้ำเนี่ยเธอบอกเธอไม่เชื่อ
การหายตัวปริศนาของน้องจีน่าอันนี้
มูแสดงนี่คือลัทธิที่มีความเชื่อ
ไปเข้าป่าหาของป่าอะไรอย่างนี้
ก็คือจะขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไงค่ะ
ขอเจ้าที่เจ้าทางว่าวันนี้มาหาขอปลาอะไรอย่างนี้ค่ะ
คือไม่ไม่เคยได้ยินว่าทำเอาเด็กไปไหว้อะไรแบบนี้ไม่เคยได้ยินค่ะ
พี่คิดว่ายังไงที่อุ้มน้องไปที่เขาอ้างว่าอุ้มเด็กไปไว้หน้าถ้ำเพื่อ ไหว้เจ้าป่าเจ้าเขานี่จริงหรือไม่
ไม่เชื่อค่ะ น่าจะเป็นการลักพาตัวไปขายหรือว่าอะไรมากกว่าค่ะ
ท่านผู้ชมครับเราได้สอบถามจากนายสุรพงศ์กองจันทึกนะครับ
เป็นที่ปรึกษาประจำกรรมธิการ เด็กเยาวชนสตรีผู้สูงอายุผู้พิการกลุ่มชาติภัณฑ์
และผู้มีความหลากหลายทางเพศของสภาผู้แทนราษฎร
ซึ่งได้พูดถึงเรื่องความเชื่อทางชนเผ่าหรือว่ากลุ่มชาติภัณฑ์ที่มีความเชื่อ
เกี่ยวกับการเคารพบูชาธรรมชาติหรือว่าผีสางเจ้าป่าเจ้าเขา
ซึ่งเรื่องเหล่านี้คุณสุรพงศ์บอกว่ามีมาตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันนะครับ
เพราะเชื่อว่าหากทำให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์พึงพอใจ ก็จะได้รับสิ่งดีกลับคืนมา
สมัยก่อนคนไทยเชื่อว่าจะสร้างเมืองใหม่ขึ้นมาเมืองหนึ่ง
ยังต้องเอาคนที่ยังมีชีวิตตอกลงไปพร้อมกับเสาเข็ม

โดยต้องหาคนที่มีชื่ออินจันมั่นและคง
แต่พอมายุคปัจจุบันความเชื่อเหล่านี้ก็ถูกปรับเปลี่ยนไป
มาเป็นสัตว์มีชีวิตช้างควายไก่
จนเปลี่ยนแปลงมาเป็นใช้รูปปั้นแทน
สำหรับความเชื่อของชนเผ่าก็มีมาถึงปัจจุบัน
อย่างกรณีของน้องจีน่าที่ผู้ต้องหาอ้างว่าต้องการนำเด็ก
บูชายันไปสังเวยเจ้าป่าเจ้าเขาไปเส้นไปไหว้
ส่วนตัวมองว่าน่าจะเป็นความเชื่อมาจากบรรพบุรุษ
ในเรื่องการใช้ชีวิตต่อด้วยชีวิตหรือตัวตายตัวแทน
ส่วนเรื่องเพศอายุวันเดือนปีเกิดอันนี้ขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละชนเผ่า เราก็เชื่อว่าธรรมชาติเนี่ยเขาต้องการอย่างเงี้ย เพื่อไปคืนกับธรรมชาติ
ไม่ใช่เฉพาะกลุ่มอาคากลุ่มเดียวทุกกลุ่มเป็นอย่างนี้หมด

ที่ทำให้เขาเกิดความไม่มั่นใจในชีวิตของเขา
เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาที่เขาไม่สามารถแก้ไขได้
เราก็ต้องไปคุยกับจอมขมังเวทนะคะ
ถ้าจะไปดูเรื่องของศัยศาสตร์ก็ต้องเนรนแอร์ค่ะ
ก็บอกศัยศาสตร์แน่อยู่แล้วเพราะเนรนแอร์บอก
เคยทำพิธีแบบเนี้ยเนรนแอร์เคยทำครับ
แต่ตอนนั้นเนี่ยไม่ได้เอาเด็กเป็นเป็น
เอาซากเด็กที่เกิดจากการทำแท้งมาทำพิธี ซึ่งจากการให้ปากคำนายอาผะ
นแอร์บอกโอ้โหมั่นใจมากว่านายอาผะต้องเอาน้องจีน่าไปบูชายัน
เส้นไหว้เจ้าป่าเจ้าเขาสามถึงเจ็ดวันแน่แน่คงจะเอาตัวไปทำพิธี
เพื่อจะเอาวิญญาณในร่างน้องเอาน้ำมันที่ได้จากร่างน้อง
ทำวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังซึ่งก็จะมีอนุภาพ
โชคลาภมหาเสน่ห์เจริญในหน้าที่การงาน เขาบอกว่าหลังหายตัวไปเนี่ย
น้องจีน่ายังคงมีชีวิตอยู่ แล้วก็บอกว่าศาสตร์เนี้ยมันมาจากประเทศเพื่อนบ้านนะคะ
ซึ่งพิธีกรรมนี้เขาบอกว่าไม่ได้ใช้เด็กที่ต้องพิเศษอะไรมากมายหรอก
ก็ขอแค่เป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ได้อายุไม่เกินห้าขวบ
ซึ่งเป็นพิธีที่ผิดกฎหมายด้วยลองฟังเนรนแอร์ดูแล้วกันค่ะ
ฉันไม่ค่อยเชี่ยวชาญเรื่องนี้จริง
แต่ไปบูชายันเนี่ยแน่นอนแล้วก็บูชายันเสร็จแล้วจะเอาไปไหนก็ได้
สามขวบหรือขวบกว่าหรือไปเจ็ดแปดเดือน
จะต้องเป็นชายหรือเป็นหญิงด้วย เป็นหญิงก็
ก็ดีฮะเป็นหญิงเกี่ยวกับด้านกุมารี

ดูภาพเมื่อวานนี้วันที่น้องจีน่า
ได้ลงมาถึงข้างล่างที่คุณพ่อคุณแม่รออยู่

หลังจากที่เจ้าหน้าที่ไปรับตัวมาจากกระท่อม

ค่ะอ๋อนี่คือน้องจีน่าอยู่ข้างในนะ
นี่ครับคุณแม่ก็รออยู่

นะครับ คันนี้คันนี้ครับคันนี้

คือต้องบอกว่าวินาทีนี้เป็นวินาทีที่ทุกคนรอคอย

คุณแม่เนี่ยรอคอยยิ่งกว่าใครเลยนะคะ
คุณแม่รออยู่ในรถของโรงพยาบาลแล้ว

น้องลงมาก็มีสายน้ำเกลือแล้วก็ขึ้นรถพยาบาลเลย

โอ้โหถึงกับน้ำตาไหลเลยดีใจ
อ๋อนี่นี่คุณแม่อยู่ในรถเห็นไหม อ่านี่ฮะพอขึ้นไปบนรถเนี่ย
จีน่าที่ดูเงียบมานี่ร้องอยู่แป๊บนึง

คือพี่อ้วนรีเทิร์นเนี่ยก่อนหน้านี้
เคยพูดในรายการโทรทัศน์ที่ทำงานที่ทำรายการอยู่นะครับ
บอกว่าถ้าใครพาน้องจีน่ากลับบ้านได้
ให้เบาะแสจนตามเจอจะให้รางวัลห้าหมื่นบาททันที
อืมนะฮะ
พอเจอตัวน้องจีน่าจริงนะครับ

อ้วนบอกว่าตอนที่เห็นข่าวทางโทรทัศน์
ว่าเจอน้องจีน่าแล้วเนี่ยถึงกับร้องไห้ออกมาด้วยความดีใจ
ยืนยันว่ายังไงก็จะมอบเงินห้าหมื่นบาท
ให้กับคนที่เจอน้องจีน่าตามที่ประกาศไป

ตอนนี้กำลังติดต่อประสานกันอยู่

นี่อย่างนี้เดี๋ยวแจ้งประกาศนิดนึงนะ
มันขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลยถ้าเกิดสมมุติว่าใครก็แล้วแต่
ที่สามารถนำตัวน้องเนี่ยมาส่งให้คุณพ่อเขาได้
พี่อ้วนมีรางวัลห้าหมื่นตอนนี้เลย
ใครก็แล้วแต่นะคะติดต่อถ้าเกิดสมมุติว่าเอาน้องมาคืนคุณพ่อได้
พี่อ้วนให้ห้าหมื่น เอามาให้ได้ เออ
ฉันนะยกมือภาวนาเลยนะว่า
พระสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วว่าโอ้โหทำบุญมาอดีต
ปัจจุบันยันอนาคตเนี่ยขอให้ผลบุญไปปกป้องน้องให้
น้องปลอดภัยแล้วเราก็ลุ้นใช่ไหม พอมีมันมีข่าวมาตั้ง
แต่กลางคืนก่อนวันที่จะเจอน้องว่า
มีกลิ่นเหม็นขึ้นมาแล้วพอพอคนลงไปช่วยแล้วมันเป็นไก่ อันนั้นคือโล่งอกแล้วนะ แล้วพอบอกว่าเจอ
น้องแล้วปลอดภัยเธอเชื่อไหมว่าฉันนั่งร้องไห้ นะคะฉันน้ำ
ตาก่อนฉันฉันมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันปลอดภัยแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราพูดแล้วนะ
นะคะว่าเราจะต้องให้เขาเราคือเราให้ นะคะณตอนนี้กำลัง
มาฟื้นฟูจิตวิทยาเด็กมาฟื้นฟูความรู้สึก
แล้วเนี่ยไม่ว่าใครก็แล้วแต่นะคะเราไว้ใจไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
เพราะเราไม่รู้ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นจริงนะอยากจะให้นักกี่
นี่ครับท่านผู้ชมครับเอาเป็นว่าได้เจอน้องจีน่ากันแล้วนะครับ
ก็ถือว่าในมุมหนึ่งก็เรื่องการดูแลลูกหลาน
ค่ะ นะแต่อีกมุมหนึ่งมันก็ต้องไปดูว่า
มันเป็นความตั้งใจของพวกขบวนการที่ลักเด็ก
หรือต้องการเอาเด็กไปหรือเปล่าเดี๋ยวต้องขยายผลกันต่อนะครับ